ณวันนี้ประเทศไทยไม่มีใครเหมาะสมเท่ากับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
และวันนี้ผมก็จะพูดคำเดิม ว่าณวันนี้ประเทศไทย ไม่มีใครเหมาะสมเท่ากับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
ท่านประธานครับทำไมผมกล้าพูดอย่างนี้
ท่านนายกคนนี้เป็นนายกที่เชื่อมั่นระบบรัฐสภา วันที่ เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ท่านก็อยู่ในสภาตอบสภาตลอดเวลา
วันที่ประชุมงบประมาณ สองครั้งที่ผ่านมาท่านก็ให้เกียรติกับสภาแห่งนี้
โดยท่านอยู่ในสภาตลอดเวลาตอบปัญหาตลอดเวลา
และวันนี้กับเมื่อวาน ท่านได้เสนอ คณะรัฐมนตรีเสนอ การประชุมบทสมัยวิสามัญ
เพื่อจะรับฟังปัญหาของ ผู้ชุมนุมต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมเรียนว่าการชุมนุมที่เกิดขึ้น
เกิดจากการชุมนุมของยุวชน เยาวชน นักศึกษา ประชาชนมีน้อยมาก
ท่านประธานที่เคารพครับ เกิดจากอะไรการชุมนุมครั้งนี้ครับ
เกิดจากการยุยงปลุกปั่นของนักรบไซเบอร์ ยุแยงตะแคงรั่ว ใจดำอำมหิต
ยุแยงยุวชนให้ออกมาบนท้องถนน ผมเรียนว่าสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทย
ที่สำคัญไปกระทบกระทั่งกับสถาบันอันเบื้องสูงของที่เคารพรักของคนไทยทั้งชาติ
ท่านประธานครับ ประเทศไทยตั้งแต่ตั้งกรุงสุโขทัย มาอยุธยา ธนบุรี และรัตนโกสินทร์
ท่านประธานครับ ประเทศไทยไม่เคยไร้ซึ่งกษัตริย์

ตริย์แปลว่าอะไรครับท่านประธาน กษัตริย์แปลว่าชาตินักรบ
ท่านประธานครับนี่คือสิ่งที่ประชาชนของประเทศไทย

ตามหลักเสด็จไปไหนก็ได้พระองค์ท่านเสด็จที่ไหนก็ได้
ไม่ใช่ว่าทำไมไม่ย้ายไปทางอื่น
ตามหลักผู้ชุมนุมประท้วงเมื่อเสด็จมาต้องแปลเป็นคำอื่น
เช่นทรงพระเจริญ เขาทำอย่างนี้กันทั้งนั้น
แต่นี่ยุโยงปลุกปั่นเด็กจนเสียหายหมดเลย
ท่านประธานครับ ท่านนายก แก้ปัญหาโควิดได้
ณวันนี้ ท่านก็ต้องแก้นักรบไซเบอร์ได้
นักรบไซเบอร์เนี่ยครับผมทราบมาแล้วอยู่ที่ไหน

วันก่อนอยู่ตึกซัมมิตติดกัน
ตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่บางประกง
ท่านนายกก็ไปตามตัวไม่ได้แก้ปัญหาให้ได้
อยู่เรียกบอกให้ท่านนายกลาออก
ผมถามว่าลาออกลาออกเรื่องอะไร
ลาออกเสร็จแล้วใครมาเป็น
ไม่ใช่อยู่อยู่ประชาชนสามสี่ห้าหมื่นคน
ออกมาไล่และต้องลาออก
อยู่รัฐบาลใหม่มา มาห้าหมื่นคนอีกลาออกอีก
ก็ไม่ได้ไม่ต้องพัฒนาประเทศกันแล้วมัวแต่ลาออก
ผมเรียนว่านายกคนนี้ครับสามารถบริหารประเทศได้ดี
ผมเรียนว่าท่านมาถูกทางแล้วในการแก้ปัญหา

ท่านก็ได้ ไป หาแนวทางในการแก้ปัญหาแบบแบบละมุนละม่อม

ผมใช้คำว่าเมื่อโควิดหายไปจากประเทศไทย
ประเทศไทยก็สามารถเดินทางไปทั่วโลกได้

ท่านจะต้องตั้งว่า รวมไทยสร้างชาติ
และท่านต้องประหารบนเวทีโลก